ครับท่านผู้ชมครับ

หลังจากรู้ผลประชามติ

มีอะไรบ้างโอ้หลายเรื่องเลยครับ

ของรัฐบาลในอนาคต

แล้วมาจัดตั้งรัฐบาลพักเดียว

โครงสร้างของระบบ
การเลือกตั้งจะเปลี่ยนไป

พักไหนคนนิยมมาก

ไป บวกลบคูณหาร

รายชื่อมากตามไปด้วย

ทั้งสสเขตทั้งบัญชีรายชื่อ

เท่าไหร่ก็ต้องไปดูซิว่า

สอสอเขตจำนวนเท่านี้แล้ว

คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องได้สอสอบัญชีรายชื่อมากขึ้นตามแล้ว
เพราะว่าสมมุติว่าในบัญชีสอสอห้าร้อยคน
พักนี้ควรจะมีสอสอได้ไม่เกินร้อยห้าสิบคน

แต่ว่าคุณมีสอสอเขตไปแล้วตั้ง๑๔๐
ฉะนั้นสอสอบัญชีรายชื่อได้แค่สิบแค่นั้นล่ะ

ฉะนั้นโดยระบบนี้จะไม่มีพักใดพักหนึ่ง
ได้รับเสียงข้างมากเด็ดขาดแล้ว
พอเป็นอย่างนี้รัฐบาลที่เกิดขึ้นในอนาคต
จากรัฐมนูลนี้แง่หนีไม่พ้นรัฐบาลผสม
ถัดมาใครจะผสมกับใคร
ใครจะเป็นคนชี้ขาดว่าใครจะผสมกับใคร

ที่มีการสัญหาหรือแต่งตั้งจากคสชสองร้อยห้าสิบคน
เพราะสวสองร้อยห้าสิบคนจะเป็นคนกำหนดชี้ชะตาในสภาได้มาก
กำหนดที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีได้ด้วย
ถือว่าเป็นพักการเมืองใหญ่พักหนึ่งมีเสียง
ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี

พักไหนจะได้รวมกับพักไหน
พักไหนมีอุดมการสอดคล้องรองรับ
ไปด้วยกันได้กับคอสช.

จะถูกกำหนดโดยสว
ที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี
สวมีส่วนเลือกนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีในรัฐมนูล

คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี

โชว์ให้เห็นว่าถ้าพักผมได้เป็นรัฐบาล
ผมจะเสนอสามคนเหล่านี้แหละ

ทุกพักก็เสนอไปอย่างนั้น

คนที่พักต่างเสนอชื่อไว้

เลือกกันไปยังไงก็ไม่ลงตัวเสียที
ในระหว่างคนที่มีชื่อ

สถานการณ์มันจะเลื่อนไหล

เมื่อสามคนที่พักต่าง

สถานการณ์มันจะนำไปสู่

เปิดโอกาสให้เลือกคนอื่น

อยู่ในสามคนของแต่ละพักนี้แหละ

เมื่อคืนนี้คุณทงชัยนั้นนคร

พอสถานการณ์เดินไปถึงจุดนั้น

โดยกฎเกณฑ์เงื่อนไขทำได้

แต่โอกาสที่จะไหลไปสู่มุมนั้น

นี่คือเรื่องของนายกรัฐมนตรี

ผลของรัฐมนูลฉบับนี้

สวจะคุมเกมการปฏิรูป

ที่สปชสปททำไว้

ประเทศแต่ละด้านไปถึงไหนยังไง

รัฐบาลจะต้องเดินหน้ายังไง

ที่คอสชตั้งไว้
จะเป็นคนคุมเกมควบคุม

ก็ต้องอยู่ในการดูแล

สวสองร้อยห้าสิบคนนี้ด้วย

ปล่อยมือให้การเมืองไปปฏิรูปประเทศ

ถ้าการเมืองไม่เอาด้วยการปฏิรูปประเทศก็ไม่เดินหน้า
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ คำถามพ่วงผ่านอย่างนี้
สวมีโอกาสเลือกนายกรัฐมนตรีได้อย่างนี้สวมีอำนาจอย่างนี้
การเดินหน้าปฏิรูปประเทศ ก็จะเห็นรูปเห็นร่างขึ้น
ปฏิรูปอะไรบ้างท่านผู้ชมก็ทราบอยู่แล้ว
ในสิ่งที่เขากำลังจะเดินหน้า ฉะนั้น สวที่ต่อท่ออำนาจมาจากคสช.
สองร้อยห้าสิบ คนนี่แหละ จะเป็นตัวแปรสำคัญ
คุมเกมในสภา คุมรัฐบาล ให้เดินไปตามทิศทาง
คุมการปฏิรูปประเทศคุมการ ดำเนินการยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ภายใต้รัฐมนูลที่ผ่านประชามติเมื่อวาน
และคำถามพ่วงที่ผ่านประชามติเมื่อวาน
มุมหนึ่งที่ควรจะต้องเข้าใจตรงกันก็คือว่าการเลือกตั้ง
แง่เมื่อวานนี้ทุกคนประกาศหมด ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ถามว่า รัฐมนูลผ่านแล้วทำไมต้องใช้ระยะเวลานานนักหนา
ถึงจะมีการเลือกตั้ง ทำไมไม่ประกาศใช้ซะเลยแล้วเลือก
ตั้งให้เร็วกว่านั้น ตอบว่า
ทั้งหมดเนี่ยมันมีเงื่อนไขเรื่องเวลาอยู่
เขียนกำหนดไว้ ไปเร่งมากกว่านี้ไม่ได้
ยกตัวอย่าง เมื่อ เมื่อ รัฐธรรมนูญผ่านแล้วขั้นตอนจากนี้ไปจะเป็นยังไง
ขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ย เขาจะต้องเอา รัฐมนูลเนี่ย
คณะกรรมการร่างรัฐมนูญดูสิครับว่าจะส่งไปไหนต่อยังไง
กรรมการร่างรัฐมนูลจะต้องเอารัฐมนูลส่งสารรัฐมนูลครับ
เพื่อให้สารรัฐมนุนวินิจฉัยซิว่าที่ประชาชนลงประชามติกันนั้นเนี่ย
กรรมการร่างเอาไปแก้แล้ว ภายในสามสิบวันส่งสารรัฐธรรมนูล
ว่าที่ไปแก้นั้นเนี่ยสอดคล้องรองรับกับสิ่งที่ประชาชนลงประชามติไว้หรือยัง
หลังจากนั้นไปไหนต่อดูกราฟิก หลังจากนั้นไปไหนต่อ
สารรัฐมนูลก็ส่งกลับมาที่กรรมการร่าง
กรรมการร่างพอได้ จากศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ก็ส่งไปที่นายกรัฐมนตรี
ส่งไปที่นายกรัฐมนตรี อ่าทีนี้เมื่อไปถึงนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีก็ นำขึ้นทูลเกล้า นำขึ้นทูลเกล้า
หลังจากนั้นก็ประกาศใช้
รัฐธรรมนูล นี่คือกระบวนการ
ทีนี้ พอรัฐมนูล ประกาศใช้แล้ว
จากนั้นยังไงต่อ ต้องทำกฎหมายลูกครับ
เพราะว่าในรัฐมนูลเนี่ยเขาไม่สามารถเขียนรายละเอียดยุบยับลงไปได้หมด
ต้องมีกฎหมายประกอบรัฐมนูลที่เรียกว่ากฎหมายลูกเนี่ย

ตรงนี้ล่ะต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยคือสองร้อยสี่สิบวัน
ซึ่งอาจารย์มีชัยบอกว่าหืดขึ้นคอละสองร้อยสี่สิบวัน
กำหนดไว้สองร้อยสี่สิบวัน
พอกรรมการร่างเสร็จก็จะส่งสนช.
สนช หลังจากนั้นก็พิจารณากฎหมายลูกหกสิบวัน
พอพิจารณาเสร็จแล้วสนชเห็นแล้วจอบแล้ว
ส่งให้กรรมการร่างกับสารรัฐธรรมนูลพิจารณาร่วมกันอีกทีนึงว่า
ตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูลไหมกฎหมายลูกเนี่ย
เพราะบางทีรัฐมนูลเขียนไว้อย่างหนึ่งคนไปเขียนกฎหมายลูก
ก็ไปเขียนไว้อย่างหนึ่งเคยมีมาแล้วในอดีต
เขาจึงกำหนดว่ากรรมการร่างเธอเป็นเจ้าของสารรัฐมนูล
มานั่งพิจารณาร่วมกันถ้าตรงกันหลังจากนั้นห้าวัน
นายกก็นำพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ขึ้นทูลเกล้าภายใน ยี่สิบ วัน
หลังจากนั้น ลงประกาศราชกิจจานุเบกษา หลังจากนั้นประกาศวันเลือกตั้ง
นี่คือทางเดินจากวันนี้ไปจนกว่าจะถึงวันที่กฎหมายลูก
ประกาศราชกิจจานุเบกษาประกาศวันเลือกตั้ง
ถึงต้องตั้งเวลาให้เงื่อนเวลาไว้อย่างน้อย
จากนี้ไปถึงปลายปีหกสิบ
เผื่อเหนียวไว้หน่อย ถ้าไม่ทันก็ต้นปีหกหนึ่ง
ทั้งหมดนี้เป็นเส้นทางเป็นทางเดินที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะมันจะต้องเงื่อนเวลากำกับไว้ทั้งหมด
ฉะนั้นนี่คือคำตอบที่ว่าเอ๊ะ รัฐมนูลผ่านแล้ว
ทำไมต้องทิ้งระยะเวลาไว้ปีกว่าถึงจะมีการเลือกตั้ง
นี่คือคำตอบของขีดเส้นใต้วันนี้ครับ

เพราะประชาชนก็ถามว่าเอ๊ะผ่านแล้วทำไมถึงชาร์จเหลือเกิน
ทำไมถึงยังไม่เลือกตั้งยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ มีข้อกำหนดไว้เลยว่าอยู่ตรงไหนกี่วันอยู่
กี่วันอยู่ตรงไหนกี่วัน ครับ ได้ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับเมื่อวาน